เอาละครับมาดูเรื่องของความเชื่อนะฮะเรื่องของตัวเลข

ต้องเอาไปตีเป็นเลขอะไรในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่ค่ะแต่ว่าข่าวต่อไปนี้ที่เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

บางอย่างอ่านให้ไม่ได้จริงคุณผู้ชมต้องเห็นเองหน้าจอ
เดี๋ยวไปดูก่อนที่แรกกู้ภัยค่ะเป็นกู้ภัยที่อุดร
เขาไปช่วยน้ำท่วมที่ร้อยเอ็ดขาไปไปสิบเอ็ดแต่ขากลับกลับสิบสอง
เอาช่วยกันเพ่งหน่อยคุณผู้ชมที่เพิ่มมาหนึ่งเนี่ยคือใคร
นั่นนะฮะที่เขาวงกลมแดงไว้มีคนนั่งซ้อนหลังอยู่หรือเปล่า

หรือว่าไม่ใช่เจ้าตัวเองหรือเปล่าหรือเขาใส่หมวกยังไงนะ
เป็นหมวกที่แบบมีผมโผล่ออกมาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้คุณผู้ชม
แต่ว่านางสาวพัชราเรือนใหม่เขาเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย
ส่งเสริมธรรมจังหวัดอุดรธานีเอาภาพนี้ค่ะมาให้ดู
ตอนที่ไปช่วยน้ำท่วมที่เสรภูมิที่ร้อยเอ็ด
ซึ่งเขาบอกว่าวันนั้นไป สิบเอ็ด คน
นั่งอยู่ในห้องโดยสารรถตู้เนี่ยเก้าคน
นั่งข้างหน้าสองคนรวมเป็นสิบเอ็ดถูกไหม

เหมือนมีคนมานั่งเพิ่มอีกคนนึงรวมเป็นสิบสอง

มันมีผมเพิ่มขึ้นมาไม่ได้คุณสืบสกุล

ก็เลยไม่รู้ว่าผมที่มันเพิ่มมา
เป็นภาพติดวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วแล้วอยู่ในรถตู้หรือเปล่า
แต่ทีนี้คนไปเล็งไปส่องดูเลย
ทะเบียนรถตู้กู้ภัย ครับ
ทะเบียนรถตู้คันนี้เนี่ยเป็นรถตู้สีขาว
ทะเบียนนหนูขอไข่

เขาก็เอาไปลุ้นกันว่าจะออกในงวดนี้ไหม
ไปลุ้นเลขรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
แต่ทุกคนที่ไปเนี่ยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำบุญกรวดน้ำให้

ก่อนที่พวกเธอจะเดินทางไปช่วยน้ำท่วม
คือรถคันนี้แล้วก็กู้ชีพได้ไปเก็บศพผู้ชายคนหนึ่งมา
เอามาไว้ที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมที่จังหวัดอุดรธานีนี่แหละครับ
แล้วก็เชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายรายนั้นแหละ
ยังอยู่ภายในรถตู้ก็เลยจะทำบุญไปให้นะฮะ ค่ะ
เราไปดูบรรยากาศที่เกาะคำชโนธบ้านโนนเมือง
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีกันบ้างนะครับ
นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปกราบไหว้ขอพร
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
เพื่อขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสายและเนืองแน่นมากนะฮะ
โดยที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์ที่ล้อมรอบด้วยต้นชะโนธ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับชาวบ้านก็เข้าไปใช้มือถูไปถูมาลงแป้ง
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือส่องหาเลขเด็ด
บางคนก็เห็นสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
มีใครเห็นครบทั้งหกตัวบ้างไหมนะฮะ หก

เรียกว่าแต่ละคนจะมองเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ

ยิ่งใกล้จะถึงเวลานี่อีกกี่ชั่วโมงคุณ
ไม่ถึงชั่วโมงก็ใกล้จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไปแล้วนะครับ
ก็คนยิ่งลุ้นกันใหญ่เลยช่วงนี้
กันอีกหน่อยนึงละกันเผื่อใครจะไปเจอเลขนี้ที่แผงลอตเตอรี่
ปิดท้ายกันที่กาลสินค่ะ บอกบ้านเลขที่ก่อนเลย
หมู่สิบสี่ที่ตำบลหลุบอำเภอเมือง
ไปเจอต้นหมากประหลาดค่ะแตกหน่ออ่อนออกมาเนี้ย
เขาบอกว่าเหมือนกับศีรษะพญานาค
เจ้าของบ้านบอกว่ารดน้ำต้นไม้อยู่ไง
แล้วก็เห็นหมากเหลืองที่ปลูกไว้ในกระถางที่หน้าบ้าน

พอไปดูใกล้ก็เอ้ยทำไมใบเนี่ย
มีสีเขียวอ่อนมรกฏเรียงซ้อนกันเป็นชั้น
เหมือนกับศีรษะของพญานาค
มันมีใบแข็งคล้ายกับหงอนชี้ขึ้นไป
แล้วไปเห็นในห้ากระถางเขาบอกแบบนี้นะ

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความมีโชคลาภมงคล
เจ้าของบอกจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
นี่ต้นหมากต้นนี้บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่ที่หมู่สิบสี่นะคะ
ก็ว่ากันไปนะฮะถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคนะครับ
แต่เอาให้พอดิบพอดีแล้วกันนะฮะ